ยังอยู่ที่ชนบุรีนะคะและเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้
เกิดขึ้นจากความรักเหมือนกันเลยนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปี
พยายามปีนเข้าไปในบ้านแฟนของตัวเองนะคะ
จะเข้าไปทำร้ายร่างกายแฟนแต่ตำรวจเห็นพอดี
และเข้ามาจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะนำตัวมาสอบสวน
ถามว่าทำไปทำไมเขาบอกว่าโกรธแค้นมากเลย
ไปจับได้ว่าแฟนปันใจให้ชายอื่นเอารถของตัวเอง
ให้ผู้ชายคนนั้นขับอีกนะคะแค้นใจอยากจะทำร้ายร่างกายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายบันรังมีกลิ่นค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวอยู่ในอาการมึนเมานะคะ
ช่วงนั้นพยายามเข้าปีนเข้าไปในบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เพื่อที่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายแฟนสาว
แฟนสาวเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ
จากการตรวจค้นไม่พบอาวุธในตัวนายบันรังนะคะ
แต่ที่รถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาจุดเกิดเหตุ
ในรถไปเจอค้อนหนึ่งอัน

ภายในบ้านหลังดังกล่าวพบว่ากระจกบานเกร็ด
และประตูหน้าต่างถูกนายบันรังทุบแตกเป็นรูขนาดใหญ่
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์
ผู้ก่อเหตุนะคะในช่วงที่จับกลุ่มเขาก็ยังมีอาการคลุ้มคลั่ง
แล้วก็พูดแต่ประโยคซ้ำเดิมบอกว่า
ความรักสามารถฆ่าคนได้

นายบันรังเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยทำงานอยู่ที่เกาะล้าน

คบมาพบมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
ช่วงหลังไปจับได้
ว่าแฟนสาวส่งข้อความพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
ผ่านทางอินบ็อกซ์ของเฟซบุ๊ก
อกจากนี้ที่เจ็บใจกว่านั้นเขาบอกว่า

เอารถยนต์ไปให้ผู้ชายคนอื่นขับด้วย

รวมถึงแอบไปเช่าห้องนอนอยู่ด้วยกันครับ

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้าน
เพื่อจะสอบถามเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ
แต่แฟนสาวปฏิเสธที่จะพูดคุยด้วยค่ะ

ทั้งนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุชื่อว่า

องปลือไปสงบสติอารมณ์

ตำรวจก็กลัวที่เขาด้วยอาการมืนเมาเนี่ย
กลัวจะไปก่อเหตุรุนแรงอีกค่ะ